ไปดูเกมที่บุรีรำต้องลุ้นเก็บสามคะแนนแรกของฤดูการนี้
ในการบุกไปแบ่งแต้มกับทางท่าเรือในเกมแรกมาได้
นัดแรกของบุรีรำเสมอสุพรรณศูนย์ศูนย์นะครับ
ไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนสมบูรณ์หมด
ดีเกากองหลังสุปโชคสารชาติสเมลโรซ่า
แล้วก็มีสุพนัทเหมือนตานะครับเป็นตัวสอดแทรกสำรองในแดนหน้า
ยิงไกลทั้งซ้ายและขวาสองประตูในเกมเจอกับท่าเรือเกมที่แล้ว
แล้วก็ล่าสุดพบกันเนี่ยบุรีรำเปิดบ้านชนะเทโรไปสองศูนย์ในศึกไทยลีก
เลขที่สองฤดูกาลที่ผ่านมานะครับซึ่งคู่นี้เตะหนึ่งทุ่ม
แต่ว่าสิ่งสำคัญปีที่แล้วเนี่ยนัดแรกของระดูการเจอกัน
นะครับก็ดูว่าบุรีรัมย์นั้นจะล้างตาได้ไหม
ใช่ครับ โปรแกรมอีกสามคู่นะครับเวลาสิบแปดนาฬิกาหรือว่าหกโมงเย็น
พบนครราชศรีมานะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือ